ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสสูงที่จะเข้าใกล้ตำแหน่งตัวแทนของพรรครีพับลิกันแล้วก็เดโมแครต
ในการที่จะไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
แต่ว่าในฝากฝั่งของพักรีพับลิกันครับมีการคาดว่าจะยังมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง
ของสมาชิกระดับสูงในพรรคเพื่อที่จะสกัดกั้นทรัมป์จากตำแหน่งตัวแทนพรรค
แล้วอาจจะมีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จนะครับ
หากทรัมป์ไม่ได้คะแนนเสียงคณะผู้แทนในการเลือกตั้งขั้นต้นครบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียง
โดนัลดทรัมป์มีเสียงผู้แทนอยู่ในมือแล้ว แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เสียง
ขณะที่คู่แข่งในพรรคอย่างนายเท็ดครูซวุฒิสมาชิกจากรัฐเท็กซัสมี ห้าร้อยห้าสิบสาม เสียง
จอห์นแคสิกอดีตผู้ว่าการรัฐโอไฮโอมี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสียงนะครับ
ซึ่งการจะเป็นตัวแทนพักรีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานธิบดีได้
สมัครจะต้องได้เสียงผู้แทนอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียง
ขณะนี้ทรัมป์ก็ถือว่าเป็นผู้มีสมัครที่มีโอกาสเข้าใกล้ตำแหน่งตัวแทนพรรคมากที่สุดนะครับ
หากยังคงรักษาเสียงสนับสนุนได้ในการเลือกตั้งขั้นต้นในรัฐอื่นที่เหลือ
ในระดับเดียวกับการชนะที่นิวยอร์ก
ซึ่งขณะนี้ก็เหลือผู้แทนทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง ในรัฐที่เหลือที่จะจัดการเลือกตั้งขั้นต้น
ขณะที่ทรัมป์ต้องการเสียงผู้แทนอีก สามร้อยเก้าสิบ เสียง
เพื่อให้ได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียงชนะเป็นตัวแทนพัก
แต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ทรัมป์จะได้คะแนนเสียงผู้แทน
ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด หลังจบการหยั่งเสียงขั้นต้น
ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นครับก็มีการวิเคราะห์ว่า
จะเข้าทางสมาชิกระดับสูงของพักรีพับลิกัน
ที่ต้องการให้เกิดโบรกเกอร์คอนเวนชั่น
ในที่ประชุมใหญ่ของพักในเดือนกรกฎาคมนี้
เมื่อไม่มีผู้สมัครคนใดได้คะแนนเกิน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียง
นำมาสู่การโน้มน้าวให้ผู้แทน
ที่ไม่มีข้อผูกมัดกับผลเลือกตั้งขั้นต้นของรัฐตัวเอง

ให้เลือกผู้สมัครคนอื่นที่พักสนับสนุน

นั่นก็อาจจะทำให้โอกาสในการเป็นตัวแทนพัก
ของทรัมป์นั้นหลุดลอยไปได้เช่นกันนะครับ

พรรคเดโมแครตชัยชนะของนางฮิลลารีคลินตันที่นิวยอร์ก
ส่งผลให้ขณะนี้ทางคลินตันมีเสียงผู้แทนในมือ

ประกอบด้วยผู้แทน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เสียง
ซึ่งมีสิทธิ์สนับสนุนผู้สมัครคนใดก็ได้

ขณะที่นายเบอร์นี่แซนเดอร์มี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม เสียง
ประกอบไปด้วยผู้แทน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เสียง
ทำให้ขณะนี้นางคลินตันมีโอกาสที่จะเข้าใกล้
ตำแหน่งตัวแทนพักเดโมแครตมากกว่า

และได้ผู้แทนเกิน สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เสียงก่อนนะครับ
ในระหว่างการประกาศชัยชนะเมื่อวานนี้นางคลินตัน
เรียกร้องให้พักเดโมแครตเป็นหนึ่งเดียวกัน
ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปถึงนายแซนเดอร์
และผู้สนับสนุนให้คำนึงถึงการแข่งขัน
ระหว่างสองพักอย่างเดโมแครตและรีพับลิกัน

มากกว่าจะมาแข่งขันกันเองครับ